เรื่องราวเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่า
คือเขาไปดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง
ดื่มแทนเพื่อนเพราะว่าเหมือนมีสาวส่งมาให้เพื่อน
แต่ตัวเพื่อนไม่ดื่มเขาก็เลยเอามาดื่ม
ดื่มไปปุ๊บเกือบตายหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกหน้ามืด
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเครื่องดื่มมันเพิ่งจะเปิด
นี่น่ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะฮะสันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะถูกวางยาคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านขายของค้าปีกค้าส่ง
ในพื้นที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
คุณผู้ชมดูภาพของผู้ชายเสื้อสีขาวให้ดีชื่อว่าในบอลครับ
คือในบอลอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกจ้างของร้าน
ไปเปิดเครื่องดื่มชูกำลังขวดนึงดื่ม
ดื่มไปประมาณตีห้าครึ่งของเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา
ดื่มไปหลังจากนั้นตอนแรกไม่เป็นอะไรแต่สามชั่วโมงให้หลัง
เริ่มหน้ามืดเริ่มต้องหายาหม่องมาดม
เริ่มอาการไม่ดีแขนขาชาลิ้นแข็งจนคนในร้าน
ไม่ได้แล้วมันไม่ไหวอาการแบบนี้มันไม่ใช่
น่ากลัวเนอะ เออต้องโทรหารถพยาบาลมารับตัวไปโรงพยาบาล
อาการล่าสุดปลอดภัยแล้วแต่ที่มาที่ไปของอาการนี้
มันเกิดขึ้นได้อย่างไรในบอลเล่าวันนั้นน่ะ
ก็ไปทำงานที่ร้านตั้งแต่เช้าตามปกติเห็นเครื่องดื่มชูกำลังของในเอ็ม
เอ็มเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องวางอยู่ก็ถามเอ้ยเอ็มเอามาจากไหนวะเนี่ย
เอ็มก็บอกโอ้ยมีคนฝากมาเนี่ยพร้อมเงินหนึ่งร้อยบาท
โดยคนที่ฝากมาบอกว่าเนี่ยมีสาวมีสาวเขาชอบเขาฝากมาให้
คือฝากมาให้เอ็มนะนะฮะแต่ไอ้เงินร้อยหนึ่งไอ้คนที่ทำหน้าที่ถือขวดเนี่ยเขาขอเอาไปแล้ว
เหลือแต่ขวดเครื่องดื่มมาเอ็มบอกว่าเอ้ยไม่ดื่มมาเอาไปเลยแล้วกัน
บอลก็อะเดี๋ยวดื่มเองไม่เป็นไร ก่อนดื่มก็เขย่าขวดเขย่าขวดก่อน
แล้วก็เปิดแล้วก็ดื่มนะฮะพบว่ามันมีฟองอากาศฟู้ออกมาที่
ที่ฝาขวดก็ไม่ได้เอกใจอะไรแต่มันก็แปลกใช่ไหม แปลกไหม
เพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลัง เอ๊ะมันไม่ใช่ เออ ทำไมมันมีฟองฟู่ออกมา
ตอนนั้นก็ง่วงมึนอยู่ก็ไม่เป็นไรก็หมุนฝาปุ๊บดื่มเลย
นะฮะพอพักหนึ่งเอ๊มันเริ่มหน้ามืดฮะ
มันเริ่มตัวชายฮะมันเริ่มแบบไม่ปกติฮะ
เอาฟังบอลหน่อยซิว่าอาการมันเป็นยังไง
ตอนนั้นด้วยความไม่ได้เอกใจอะไรก็คือกูจะกินให้มันตื่น อ่า
ฟูบมาเสร็จปุ๊บผมมาเปิดเปิดก็คือมันดังแก๊ก
ก็คือฝาไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรก็เสร็จปุ๊บ
ก็กินไปอึกหนึ่งกินไปอึกหนึ่งเสร็จปุ๊บก็อุทานมาเลยว่า
ทำไมกลิ่นมันแปลกทำไมกลิ่นมันแปลก
ก็ดกตามอีกตามอีกปุ๊บก็หมดสักพักหนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงอาการมา
โอ้โหนี่มันอะไรอะไม่คุณก๊อฟคุณต้องบอกนะ
แล้วสรุปเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในขวดหรือเปล่านี่อยากรู้
คือสันนิษฐานเบื้องต้นเขาบอกว่าน่าจะมีการใส่สารเสพติดบางอย่างเข้าไป
เพราะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าพอเปิดปุ๊บมันมีความฟู้ออกมาใช่ป่ะ
พอไปดูที่ฝามันมีรูเท่าเข็มฉีดยาเจาะอยู่ที่ฝา

ก็ไม่ได้สังเกตว่ามันมีรูอะไรก็ดื่มเข้าไปเลย
คือสุดท้ายสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของคู่อริของนายเอ็ม
ที่ไปส่งเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็บอกว่า

นะฮะหวังว่าจะให้นายเอ็มดื่มแล้วจะไปแบ็คเมย์ที่หลังอะไรก็ตามทีคือ
ให้ดื่มปุ๊บเดี๋ยวส่งตำรวจคือแจ้งตำรวจว่า

นะฮะแต่บอลน่ะไปรับเคราะห์แทนเพื่อนไง
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วตอนนี้บอลพร้อมกับเอ็มเนี่ยไปแจ้งความแล้ว
เดี๋ยวต้องไปตามหาตัวว่าไอ้คนที่เอามาให้เป็นใคร
และไอ้คนที่จ้างไอ้คนที่เอามาให้เป็นใครอีกทีนึง

จำได้ใช่ไหมมีคนอ้างว่าเฮ้ยมีสาวส่งมาให้แต่เงินร้อยหนึ่งขอก่อนนะอะไรแบบนี้
เดี๋ยวต้องไปสืบสาวราวเรื่องกันต่อแล้วคงต้องถามเอ็มกับบอลว่ามีคู่อริที่ไหนหรือเปล่า
จ้องจะทำทำอะไรแบบนี้นะครับ
เอาจะดื่มอะไรดูดิที่ฝาขวดไอ้หรือว่าไอ้ที่ขวดมันมีรูเท่ารูเข็มหรือเปล่าเพราะมันเขาเอาสารเนี่ยฉีดเข้าไปได้ มันไม่ใช่แค่ดูฝาขวดแต่ประเด็น

อันนี้ต้องระวังด้วย เอางี้ใครเอาของแปลกหน้ามาให้คนแปลกหน้าไม่รู้ใครเลยไม่